นี่คุณผู้ชมเห็นได้เห็นแล้วใช่ไหมว่าพอไม่ได้ดูทาง มันเกิดเหตุแบบนี้ แต่ว่าเหตุการณ์ที่จะให้ดูต่อไปเนี้ยค่ะ จะให้ดูต่างชาติ ต่างชาติคนนึงเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว เออใช่ครับ
ปรากฏว่าไปพุ่งชนบ้านคน
ทีนี้พอไปชนบ้านคนเขาทำยังไงต่อ

คุณดอมคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมเห็นไฟข้างหน้ารถมอเตอร์ไซค์ไหม
มันยึกยักยึกยักเหมือนกับจะสายมาเหมือนกับคุม
ไม่อยู่อะแล้วหลังจากนั้นเฉออกขวา นี่พุ่งเข้ามาโอ้โห
พอชนแบบนี้คือเขาก็ยังพยายามประคองรถนะ พยายามที่จะ หักหักออกซ้ายแล้วพุ่งตรงไปนู่น ประคองประคองขับออกไป
ไปเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวแล้วไอ้บ้านที่ชนน่ะ เออ
อยู่บอกเจ้าของบ้านไม่รับผิดชอบค่าเสียหายก่อนเหรอ
ไม่อยู่ค่ะคุณผู้ชมแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดของเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
นายเรืองยุทธจงรักเนี่ยเขาเป็นผู้เสียหายนะ บ้านเขาอยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่จับภาพได้
ผู้ชายคนนี้ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยแล้วตอนแรกที่มาอยู่ตรงหน้าบ้านอะ
ก็ดูเหมือนกับจะประคองรถไม่ไหวอะเพราะว่าเขาเมาหรือเปล่า เออ ครับ นั่นน่ะสิ
มันมันใส่ไปใส่มามันยึกยึกยักยักอยู่แล้วหลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์ก็พุ่งชนฝาบ้านแล้วก็ถลายไปนี่นี่นี่
ให้ดูกระถางต้นไม้แตกด้วยจ้ะ เห็นไหมพอหลังจากชนบ้านแล้วก็มาฉลบตรงกระถางต้นไม้แบบนี้
เสร็จแล้วปั๊บวกรถขี่ออกไปเลยมันเกิดเหตุตอนดึกกับตีสามกว่า
ทีนี้เจ้าของบ้านเขาก็เลยโพสต์คลิปแหละจะหาตัวผู้ชายคนนี้
ยูยูยูมารับผิดชอบค่าเสียหายก่อน
คุยกับเจ้าของบ้านนะบอกว่าผมออกมาตอนเช้าอะเฮ้ย
ทำไมกระถางต้นไม้มันแตกแบบนี้เอาทำไมมันล้มระเนระนาดแบบนี้
เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนเลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงเห็นไง
ว่าอ๋อมันเกิดเหตุแบบนี้แปลว่าต่างชาติคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
มึนเมาหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะไม่ชินกับเกียร์รถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้เหรอ
เหรอไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าเราไม่เจอตัวเขาไง
ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะใครพอรู้จักชาวต่างชาติคนนี้ไหม
แจ้งมาหน่อยอย่างน้อยมาพูดคุยมาชดใช้เรื่องค่าเสียหายกระถางต้นมงต้นไม้ก่อน
อืม เออนี่คือยังดีนะมีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เพราะ ถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานตรงนี้อา ใช่
เชื่อว่าคือต่างชาติเขาไปเลยไง แล้วถ้าหากว่าเมาเนี่ย
ไม่รู้สั่งเมาปุ๊บจำได้หรือเปล่าว่าทำอะไรลงไปนะใช่